เรื่องของความรักที่จบลงด้วยความตาย
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เป็นสาวโรงงานผลไม้ชาวพม่านะคะ
ปรากฏว่าน้องสาวเนี่ยเห็นเอ๊ะทำไมวันนี้พี่สาวออกไปทำงานสายจัง
เปิดประตูเข้าไปดูโอ้โหนอนจมกองเลือดเสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากการหึงหวงของแฟนนุ่มอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าไม่มีเลขที่
ฝั่งตรงข้ามศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครสมุทรสาครค่ะ
ตำรวจสพยท่าฉลอมพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ก็เข้าไปตรวจสอบนะคะลักษณะเป็นห้องแถวชั้นเดียว
ในห้องที่สิบแปดพบศพของนางเอมูอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวพม่า
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องสภาพศพเนี่ยนอนหงายกับพื้นบริเวณที่นอน
ตรวจสอบพบว่ามีบาดแผลถูกของมีคมเข้าที่บริเวณแก้มด้านขวา
ลำคอด้านขวาแล้วก็ที่ชายโครงด้านขวาเนี่ย
มีมีดพับแบบพกพาสั้นปักคาอยู่เลย
ส่วนที่พื้นห้องนี่เลือดหยดกระจายกองกันเลยนะคะ
ส่วนข้างห้องน้ำก็มีเสื้อกล้ามสีขาวและผ้าสโรงของผู้ชายที่มีเลือดติดอยู่ด้วย
สอบถามนางชมมูวัยสามสิบห้าปีน้องสาวผู้ตายบอกว่า
คือปกติแล้วเนี่ยพี่สาวเนี่ยก็จะออกไปทำงานช่วงเช้าทุกวันนะคะ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าวันนั้นเธอเห็นว่าเอ๊ะทำไมวันนี้พี่สาวออกมาช้าจัง
ก็เลยจะแวะเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
พอไปตามเนี่ยเห็นห้องไม่ได้ล็อกก็เลยเปิดเข้าไป
สภาพคือพี่สาวนอนกองอยู่ที่พื้นเลือดไหลอาบเลยก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
โดยพี่สาวเธอทำงานอยู่โรงงานผลไม้แปรรูปแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าฉลอม
แล้วตัวพี่สาวเองก็เลิกกับสามีเก่ามาพักใหญ่แล้วนะคะ

แต่รู้มาว่าช่วงหลังเนี่ยมีแฟนใหม่นะคบกันมาได้ประมาณสักสองเดือนแล้ว
แต่ตัวเธอเองไม่รู้เลยว่าแฟนใหม่คนนี้เป็นใคร
คือเธอกับพี่สาวทำงานที่เดียวกันแต่ว่าพักกันคนละที่
แล้วก็พอกลับมาจากเมียนมาร์เนี่ยยังไม่ได้เจอกัน
รอว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ออกไปทำงานสายแล้วก็เจอพี่กลายเป็นศพ
รู้มาว่าก่อนที่นางเอมูจะเสียชีวิตเพื่อนข้างห้องบอกว่า
ประมาณสักตีสี่ได้ยินเสียงทะเลาะกันกับแฟนนุ่ม
ซึ่งเป็นชาวพม่าเหมือนกันอายุประมาณสักสามสิบห้าปีนี่แหละ
จากนั้นเสียงทะเลาะก็เงียบหายไป
ก่อนที่น้องสาวจะมาเจอพี่สาวกลายเป็นศพไปแล้ว
สาเหตุคาดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ